เหตุการณ์นี้เป็นคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปี
เวลาเป็นแค่ตัวเลขนะคุณ

เพราะว่าคุณตาคนนี้เขามาตามหารักแท้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครป่อเต็กตึงก็พบนายสุธินหวังรุ่งโรศวัย แปดสิบสี่ ปี
ชาวตำบลสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
เขามาตามหารักแท้จากคอลัมน์มาลัยเสียงรัฐจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละ
คนที่ตามหาชื่อนางประภัยไม่ทราบนามสกุลอายุ สี่สิบห้า ปี

ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ในตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ก็พาไปพบนายพิชัยหานกล้าผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เพื่อที่จะให้ไปตามหานางประภัยที่ว่านี่แหละ
นายสุธินบอกว่าตัวเองก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกัน

ทำธุรกิจอู่เคาะพ่นสีแล้วก็ขายเครื่องมือช่างอยู่ที่จังหวัดแพร่
อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่สี่กันยายน

เห็นนางประภัยลงประกาศหาคู่
ถูกตาต้องใจก็อยากจะได้มาเป็นคู่ครอง
ก็เลยลงทุนนั่งรถทัวร์จากจังหวัดแพร่
มาถึงอ่างทองเลยเพื่อมาตามหาผู้หญิงคนนี้ค่ะ มาที่นี่เพื่อจะต้องการมาหาคู่ชีวิต พูดจริงๆไปเลย คือต้องการหา เล่าไปเลยเล่าไป อ้าวโอเค
ทำทำกินด้วยร่วมกันเสาใหญ่ไว้สี่สิบห้าหนาว ชื่อไผ่ นะ ตัวตายเรื่องอะไรก็ว่าไป ล่นจดหมายแสดงความจำนง ร่วมใช้บริการ มาลายเสียงรัก
ชัยโย จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ก็ประสานไปยังเพื่อน
เป็นผู้ใหญ่บ้านในตำบลราชสถิตนะคะ

ก็พานายสุธินเนี่ยไปบ้านที่มีคนชื่อประภัยนี่แหละ
แต่น่าเสียดายคุณผู้ชมไม่เจอตัว
ไม่รู้ว่าลูกบ้านที่ชื่อประภัยเนี่ยตอนนี้อยู่ไหน

จะต้องตามหานางประภัยให้เจอให้ได้

สื่อมวลชนช่วยเสนอข่าวหน่อยได้ไหม
รวมถึงยังมีการฝากเบอร์ติดต่อเอาไว้กับผู้ใหญ่บ้านด้วย
ก่อนที่นายสุธินจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดแพร่